ลุงตู่นายกรัฐมนตรีก็ต้องเชิญที่หน้าจอทีวี
มีเรื่องชวนภาวะอาจจะเป็นอาเภษเหตุร้าย
อยู่เทวรูปพระคลังมหาสมบัติ
เหมือนมีพระโลหิตไหลลงมา

ลงมาจากเหมือนมงกุฎใช่ไหม
ข้างบนลงมาที่หน้าผากมาที่จมูกมาที่ปากหน้าอกตรงลำตัว

นี่คือเหตุการณ์ที่ไม่ปกติธรรมดา

อยู่ในพระคลังมหาสมบัติก็คือกระทรวงการคลัง

อยู่ดีมีสีแดงฉานไหลลงมาคล้ายเลือด
ใช้ภาษาหน่อยก็คือตั้งแต่พระเสียร
ตั้งแต่พระเสียรมาพระพักมาที่พระอุระมาที่ปลายพระบาท
คนเห็นก็บอกเฮ้ยนี่มันจะเป็นอาเภษเหตุร้ายหรือไม่
ไม่เคยเกิดเรื่องราวแบบนี้มาก่อน
สอบถามไปที่นายกสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติอาจารย์พินโย
อาจารย์พิโยพงษ์เจริญท่านก็อธิบายว่าเนี่ย
คือพระคังมหาสมบัติองค์สำรอง
แล้วอยู่ดีมาเกิดแบบนี้เนี่ยเหมือนเป็นการเตือนล่วงหน้า
เตือนใครอะเอาใครอยู่ตรงนี้แล้วใครอยู่ตรงนี้
ประเทศนี้คือใครเป็นคนดูแลก็คือรัฐบาลเป็นคนดูแล
กระทรวงที่บริหารจัดการเงินของประเทศกระทรวงอะไรกระทรวงการคลัง
เหมือนท่านมาเตือนล่วงหน้าเพราะว่านี่มีพระราหูอยู่ตรงนั้นด้วย
เรียกว่าราหูค้นทรัพย์คือมีเท่าไหร่ก็โดนค้นจ่าย
ใช้ภาษานี้นะค้นจ่ายคือมีการจ่ายใช้จ่ายไม่หมดไม่หยุดไม่หย่อน

ถังแตกเจอแบบนี้นี่คือการทำนายทายทักของโหนดังเบอร์ต้นของเมืองไทย
ดังนั้นคนก็เลยเอ๊ะมันคุ้นว่ะคุ้นเพราะอะไร
ตอนนี้กำลังจะมีการแก้กฎหมาย ขยายเพดานในการกู้เงินใช่ค่ะ

ล้าน เป็นหนี้ เก้าล้านล้าน แล้วเราจะขยายต่อเพื่อกู้ต่อ
กู้ให้ใครกู้ให้เกษตรกรไม่ดีเหรอ
คือมันควรจะมีเงินไปให้เกษตรกร
ไม่ใช่กู้ออกมาให้เกษตรกรเราก็จะกลายเป็นหนี้อีก
เป็นมูลนี้หรือไม่นะครับ
แต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง
ท่านบอกว่าเฮ้ยมันเคยเกิดขึ้นแล้ว

มันเกิดจากสนิมหลอดไฟ
แล้วมันไหลลงมาหยดตุ๋งติ๋งตุ๋งติ๋งตุ๋งติ๋งมาที่พระพักษ
แล้วมันไหลจากข้างบนลงล่างก็เป็นของเหลวไง
อ้าวเดี๋ยวนี่กระทรวงนี้มีตังค์ที่สุดแล้วอะ

มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วคือไม่รู้จะทำยังไง

ไม่เกี่ยวข้องกับอาเภษเหตุร้ายแต่ประการใด
แต่กระทรวงการคลังชี้แจงแบบนี้คนบอกไม่เชื่อ
จะเชื่อเลือกเชื่อไอ้ตัวแรกไปเรียบร้อยแล้วว่า
กลัวจะเป็นอาเภษเหตุร้ายนะฮะ
คือฟังได้แหละเหตุผล
แต่มันก็ดูไม่ดีแล้วก็ใจไม่ดี
ดูแปลกด้วยนะคะ

ว่าจะแก้ข่าวแล้วก็แก้ไขกันยังไงต่อนะคะ